คุณผู้ชมที่มีเงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นบาท
กรมธนรักษ์มีการเตรียมนำบ้านมาให้เช่าราคาถูก
ใครไปก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนครับ
กรมธนารักษ์ลงนามในสัญญาเช่าโครงการบ้านธนารักษ์ประชามรัฐ
กับสามบริษัทที่ชนะการประมูลประกอบไปด้วย
บริษัทอาริยาพร็อพเพอร์ตี้บริษัทปะกิ่งเออร์บันคอนซักชั่นยาไทย
และบริษัทกอรี่แมเนชเมนต์นะครับ
นายจักริจภารพันธกุลอธิบดีกรมธนรักษ์ระบุว่า
วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้จะเป็นวันแรกเปิดให้ประชาชน
และข้าราชการผู้มีรายได้น้อยไปจองบ้านก่อนนะครับ
แห่งนะครับงานจะมีที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจนะครับ
บ้านธนารักษ์ประชามรัฐนั้นจะอยู่ในแขวงสามเศษ
ในเขตพญาไทยกรุงเทพมหานครสองโครงการ
ดำเนินการโดยบริษัทอาริยาพร็อพเพอร์ตี้จำกัดมหาชน
เป็นรูปแบบของอาคารแปดชั้นสองอาคารรวมสี่ร้อยสามสิบสองห้อง
รูปแบบอาคารแปดชั้นสองอาคารรวมสามร้อยห้าสิบห้องครับ
เป็นโครงการสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาท
เช่าระยะสั้นเพื่ออยู่อาศัยห้าปี
ค่าเช่าไม่เกินเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ
ส่วนทางด้านของอีกสองโครงการเป็นการเช่าระยะยาว
หรือว่าเป็นการซื้อเบ็ดเสร็จอยู่ได้ตลอดชีพ
อยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีครับ

ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ